มาติดตามอุบัติเหตุในรอบวันกันบ้างนะคะ
มีทั้งอุบัติเหตุรถเก๋งชนกับเสาไฟฟ้า
รวมทั้งรถเก๋งเมาแล้วก็ขับไปจอดกลางถนน
บิ๊กไบท์ที่ขับตามมาเขาก็เลยต้องหักหลบ
เพราะดีที่ยังบาดเจ็บไม่หนักมากนะคะ

กรณีพบรถกระบะปริศนาถูกทิ้งข้างทาง

ริมถนนชนลประธานแม่ยมฝั่งซ้าย

สี่ประตูรุ่นเก่าสีขาวซุกอยู่พงหญ้าข้างทาง
สภาพปิดล็อกไม่พบเจ้าของรถ
คาดว่าเกิดจากเจ้าของรถยังไม่พร้อมหารถมาลากขึ้น
ซึ่งหากยังไม่มีเจ้าของรถมาเอา
จะไปตรวจสอบทะเบียนเพื่อติดตามเจ้าของต่อไป
อีกรายที่จังหวัดแพร่ตำรวจสภ.เมืองแพร่
รับแจ้งมีรถเก๋งชนกับเสาไฟฟ้าแรงสูง
ที่ถนนสายคลองชลประธานจากบ้านร่องฟองไปอุทยานแพ้เมืองผี
เมื่อไปถึงที่เกิดเหตุเห็นหน่วยกู้ภัยใช้เครื่องตัดทาง
ช่วยเหลือคนเจ็บออกมาทราบชื่อคือนายอัธพงศ์ชำกมล
อายุ สามสิบสี่ ปีอาการสาหัส
สอบสวนเบื้องต้นทราบว่านายอัธพงศ์ได้ขับรถมาจากบ้าน
เพื่อไปทำงานเมื่อไปถึงที่เกิดเหตุเกิดเสียหลัก
คาดว่าคนขับหลับในเลยพุ่งชนเสาไฟฟ้าแรงสูงดังกล่าว
สงขลาเกิดอุบัติเหตุคนขับรถเก๋ง
เป็นชายอายุประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ปี
เมาแล้วขับเกิดเมาและจอดรถนิ่งอยู่กลางถนน
เป็นเหตุให้นายพานุพงศ์ทัพเจริญพงศ์อายุ สิบเก้า ปี

หลบทำให้รถพลิกคว่ำจนได้รับบาดเจ็บ
มีแผลฉีกขาดที่นิ้วขวาและมึนหัว

ส่วนคนขับรถเก๋งยังนอนไม่ได้สติอยู่ในรถ
เพราะความมืนเมาตำรวจจึงปลุกเรียก
แล้วพาไปที่โรงพักเจ้าตัวถึงส่างเมา
ปิดท้ายที่สาแก้วชาวบ้านในเขตอำเภอเขาชะกัน
โพสต์คลิปร้องเรียนหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ให้ช่วยตรวจสอบพฤติกรรมการขับขี่ของรถกระบะสีบอลเงิน
และรถตู้สีขาวป้ายทะเบียนกรุงเทพทั้งสองคัน
หลังพบว่ามีพฤติกรรมคล้ายแก๊งตบทรัพย์

โดยพฤติกรรมจะทำที่ขับปาดหน้า
เพื่อให้รถที่ขับมาตามหลังชนท้าย